สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ลูกชายโทรมาบอกว่าพ่อประมาณตีสามพ่อน้องหวานเสียชีวิตแล้ว

ปรากฏว่า น้าเขาเนี่ยเป็นสุนันก็เลยกำลังจะอาบศพ เพื่อจะเอาเอาประมาณเข้าโลง
มาณเนี้ยครับเพื่อจะเข้าลงก็ปรากฏว่ากางเกงอะใส่กลับด้านอย่างเงี้ยครับ

อย่างนี้มันมันมันผิดปกติมันไม่ใช่อุบัติเหตุ

ก็น่าจะพิสูจน์อะไรบางอย่าง

เพื่อจะให้มันความจริงมันออกขึ้นมา

เกิดจากการอุบัติเหตุนะครับ

เพราะว่าเขาบอกว่า คน ผู้ชายน่ะรับว่าทำอยู่ในรถ
แต่เราต้องการว่ากางเกงในมันอยู่ไหน

แม่คิดว่าดูตอนที่สภาพศพแล้ว
แม่คิดในใจแม่นะ

สวัสดี
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มีข่าวอาชญากรรมอยู่หลายข่าวทีเดียวนะคะ
ที่มีความน่าสงสัยคาใจว่าแม้กระทั่งมีผู้เสียหายที่เสียชีวิตไปแล้วก็แล้ว

เป็นไปตามที่เห็นภาพสุดท้ายของการเสียชีวิตแบบนั้นหรือเปล่านะคะ
และคดีที่ว่านี้เป็นอีกคดีหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกนะคะ
ของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาประมาณตีสองครึ่งนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู
แล้วก็สิ่งที่ทำให้เป็นข่าวแล้วคนก็หันมามองว่าเอ๊ะตกลงมันมีความน่าสงสัย
ก็คือว่าดูจากสภาพรถเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุ
ก็เป็นไปได้ที่คนที่อยู่ในรถอาจจะเสียชีวิตจากสภาพรถที่เห็น
เพียงแต่ว่าญาติของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นผู้หญิงนั่งอยู่เบาะข้างคนขับ
เขาสังเกตเห็นว่าเสื้อผ้าไม่ปกติ
แล้วเสื้อผ้าที่ไม่ปกติคือกางเกงขาสั้นที่ใส่
ใส่กลับด้านนะคะจากข้างหลังมาอยู่ข้างหน้า
แล้วซิปเนี่ยพอมันไปอยู่ข้างหลังก็ไม่ได้รูดซิปของกางเกงขาสั้นที่ว่าด้วย
เหนือจากนี้ไม่มีกางเกงชั้นในอยู่ที่ศพนะคะ
ญาตินะคะที่เป็นคนพบเพราะว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูจริงแล้วน้องเนี่ยยังเรียนอยู่นะคะ
อยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าอยู่ในจังหวะที่กลับไปที่หนองบัวลำพูนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้ครอบครัวตัดสินใจมาแจ้งที่มูลนิธิปวีนาค่ะ
แล้วคุณปวีนาก็ลงพื้นที่ร่วมในการตั้งคำถาม
แล้วตำรวจก็ช่วยในการหาคำตอบ
มีการสอบผู้ที่เป็นผู้ต้องหาแล้วเรียบร้อย
ก็รับสารภาพเบื้องต้นนะคะว่า พบเจอกันครั้งแรกในคืนที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ไปด้วยกันหลังจากเที่ยวกันเสร็จ
แล้วก็มีความสัมพันธ์ทางกายกันนะคะ
แล้วก็ไปเจออุบัติเหตุเพราะว่าตัวเองก็มึนเมาทำให้ขับรถไปชน
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเพราะว่า
พ่อแม่และเพื่อนสนิทไม่คิดว่ามันเป็นแค่นั้น
ท่านแรกนะคะคุณแม่ของน้ำหวานนะคะคุณหนูกันบุญน้อม
และเพื่อนเราใช้นามสมมุตินะคะชื่อน้องเอซึ่งเป็นเพื่อนสนิท
สนิทแบบเป็นบัดดี้เพื่อนสนิทนะคะคุณผู้ชมคือไปไหนไปกันทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันมีงานอะไรจับคู่กันทำ
เขาก็จะรู้นิสัยกันก็สงสัยเหมือนกับที่ครอบครัวของน้ำหวานสงสัยเช่นเดียวกันสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
คุณแม่วันนี้ขออนุญาตก่อนมันจะมีหลายข้อมูลที่เราต้องให้คุณแม่พูดซ้ำถึงสิ่งที่คุณแม่สูญเสีย
ที่น้องประสบนะคะแล้วก็อาจจะมีละลาบละล้วงบางข้อมูลที่เป็นส่วนตัวแต่อาจจะเกี่ยวข้อง กับคดี
ต้องขออนุญาตคุณแม่ไว้ก่อนนะคะเอาเบื้องต้นตอนนี้เมื่อสักครู่ดีที่บอกคร่าวๆไปยังไงครอบครัวสงสัยแน่จากเสื้อผ้าที่พบว่ามันผิดปกติก็คือกางเกง ค่ะ
เหนือจากเสื้อผ้ามีอะไรอีกไหมที่ทำให้คุณแม่รู้สึกว่ามันมีน้ำหนักที่ไม่คิดว่าน้ำหวานจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน
แม่ก็สงสัย ตอน ตอนอุบัติเหตุ แล้วน้องทำไมนอนนอน ในท่าเอน ท่าเอนแบบดูยังยังเหมือนคนนอนหลับแล้ว ถ้าเกิดอุบัติเหตุกระแทกอย่างที่ว่า ทำให้ตายได้ทำไมร่างกายไม่ได้คาอืม กางเกงในอืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ดเข็มขัดทำไมไม่ลูดลงข้างล่างหรือเอ็นไปด้านใดด้านหนึ่ง อืม
ก็เป็นน่าสงสัยแล้วก็อีกสงสัยข้อหนึ่งก็คือ
แล้วพอมาดูดูหลานเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย
ดูใบหน้าดูตามหน้าตามจับผิวจับอะไรดูมันก็คือเย็นแล้ว
คุณแม่ถ้าเล่าไปตอนวันนั้นเนี่ย
คนที่ไปเจอน้ำหวานคนแรกเนี่ยเป็นน้าเขาใช่ไหมคะ
ในเหตุการณ์

ที่เป็นคนแรกหรือที่เป็นญาติที่ไปเจอ
ไปรับศพก็คือน้าน้าก็คือน้องสาว

คนขายไข่ถ้าเป็นไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ญาติก็คือคนขาย

คือที่ที่คุณแม่สงสัยเนี่ย
เนื่องจากว่าญาติเอาเป็นญาติก่อนนะ
ญาติที่มาคนแรกเจอเนี่ย
ภาพที่สังเกตเห็นเนี่ยมองว่าหลานไม่น่าจะเพิ่งเสียชีวิตจาก ใช่

และที่บอกว่ามันไม่น่าจะเพิ่งเสียชีวิตเพราะว่า

เพราะฉะนั้นอันนี้น้าเลยสงสัย
สงสัยว่ามันไม่ไกลจากบ้านที่เขาแกล้งมาแล้วก็รีบไปกันเลยอะไรอย่างนี้สิหลังจากเกิดเหตุ

เมื่อสักครู่นี้ที่เอจะบอกค่ะก็
ก็คือมันมีคนที่ไปถึงจุดเกิดเหตุก่อน

เขาเล่าว่ายังไงบ้างคนที่เห็นคนแรกเลย
ก็เขาเล่าว่าตอนที่ไปถึงจุดเกิดเหตุอะค่ะ
ก็เห็นว่าไฟรถเนี่ยติดอยู่ก็คิดว่าเออน่าจะเพิ่งชนใหม่อะไรอย่างนี้
เขาก็เลยตัดสินใจเดินไปดูปรากฏว่าเจอเพื่อนของหนูเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในรถ
แต่ไม่เห็นคนขับอยู่ในอยู่ในรถด้วยแล้วก็บริเวณนั้นก็คือไม่เห็น
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาตกใจเขาบอกว่าเฮ้ยเห็นว่าคนตาย
เขาก็เลยบิดบิดขับรถออกไปอะค่ะทีนี้กลายเป็นว่าไปเจอผู้ชายคนนึง
ที่ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นคนขับหรือเปล่าแต่เขาทีนี้เมื่อวานเขาบอกว่าเป็นคนขับอะไร
เขาบอกว่าทักขอความแบบให้ความช่วยเหลือแบบว่ามีอะไรให้ช่วยไหมครับ
แต่คนนั้นผู้ชายคนนั้นเขาก็เหมือนรีบ
เหมือนแบบว่าเขารีบเดินออกจากเหมือนผู้ชายคนนี้เร่งรีบ
ลุงไข่บอกว่าเหมือนคนนี้เร่งรีบเหมือนไม่ไม่ขอความช่วยเหลือ
ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรเขาก็น่าจะเรียกความช่วยเหลือ
แต่เขาก็คือไม่เรียกเขาก็เลยได้ขับรถผ่านไป
แต่ว่าก่อนที่เขาจะขับรถมาออกมาจากศพเขาบอกว่าเขาสังเกตดู
เขาก็คิดอย่างเราเขาว่ามองเข้าไปแล้วเห็นศพอะ
มันเหมือนกับเสียชีวิตมาก่อน เขาก็พูดแบบนี้ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังไหมคะน้องเอกับคุณแม่
ว่าที่เขาคิดว่าน่าจะเสียชีวิตมาระยะหนึ่งแล้วไม่ใช่เพิ่งเสียชีวิตเนี่ย
เขาดูจากอะไร เขาดูแบบใบหน้าเขาบอกว่าดูซีด ซีด
ดูซีดมากเขาว่า ดูซีดแล้วก็ปากก็ค้ำบางอย่างเงี้ยค่ะ อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวนะคะคือตอนที่เขาไปเจอเนี่ยประตูรถหรือว่ากระจกมันมันมองเห็นข้างใน
เห็นค่ะเพราะว่ามันแตกข้างน้อง
แต่เขายังไม่ได้เข้าไปแตะไปเปิดอะไรทั้งสิ้น

ชะโงกดูแล้วเขาก็เรียกว่ามีอะไรให้ช่วยไหมครับ
เขานึกว่าอาจจะมีคนแบบบาดเจ็บอะไรอย่างนี้เขาก็เลยเรียก
แต่พอเขาเห็นคนตายแล้วเขาก็เห็นว่าเสียชีวิตแล้วอย่างนี้
เขาก็ออกมาเลย เขาก็เรียกนะคะเรียก
ตรงที่เขาไปดูมันมืดไหมแม่
มันก็ติด ตรงนั้นเวลานั้น มืด

แล้วที่มาสังเกตก็คือผนวกก็คือเจอผู้ชายคนหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นคนที่ชื่อเอ็มนี่แหละใช่ไหมคะ

เขาบอกว่าคาดว่าจะเป็นเพราะว่าเห็นเดินเร่งรีบเร่งรีบ
เขาเล่าไหมว่าเดินเหมือนคนเมาเดินเซ ไม่ไม่เหมือนคนเร่งรีบเขาว่าอย่างนี้เลย
เหมือนเขาเร่งรีบแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะหรือคนนี้เขาต้องการให้อะไรช่วยเหลือไหม
ถ้าเขามาเดินอยู่อย่างนี้คือเหมือนเขาเร่งรีบอะไรอย่างนี้
เขาเปื้อนไหมเสื้อผ้าเปื้อนมีรอยบาดเจ็บมีเลือดออกมีอะไรไหม
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าตรงนี้เขาก็ไม่ได้บอกเรา
แล้วคุณลุงคนที่ไปเห็นเหตุการณ์คนแรกแล้วตอนตะโกนคุยกับผู้ชายคนนั้นที่คาดว่าจะเป็นคนที่ชื่อเอ็มเนี่ยนะคะ

ดไม่พูดก็คือเขาก็เดินเดินไปลุงขายไข่ก็เลยบอกว่าเอ๊ะแปลกเหมือนเร่งรีบไปทำอะไร
เขาก็เลยเห็นคนนี้ไม่เรียกไม่เรียกไม่อะไรเขาก็เลยผ่านไปเขาก็ไปแกล้ง
เขาบอกว่าเพราะเขารีบไปแกล้งว่ามีคนเกิดอุบัติเหตุเขาก็เลยไปแกล้ง

คนแรก ใช่ไหมคะที่สังเกต
สองถ้าเราจะนับก็คือคุณน้าคุณน้าของน้ำหวานที่มาเพราะว่าอยู่ใกล้
ทีนี้คุณน้าก็สังเกตเหมือนกันว่าน่าจะเสียชีวิตมาระยะหนึ่งแล้ว

เหมือนกันก็สังเกตจากใบหน้าเหมือนกัน
แล้วคุณน้าก็ต้องรออยู่ตอนที่กู้ภัยตอนที่หมอตอนที่ใครมาถูกไหมคะ ใช่
คุณน้าได้ยินใครพูดไหมอย่างเช่นกู้ภัยพูดไหมหมอพูดไหมมีเจ้าหน้าที่ส่วนไหนพูดไหมคะว่า
ลักษณะศพเป็นแบบนี้น่าจะอย่างนั้นหรือดูอะไร

ไห้ ไม่ได้ คิดไม่ได้คิดอะไรน้องก็บอกคือร้องไห้เห็นหลานหลานเสียชีวิตก็ร้องไห้ก็ไปกอดกอดต่อกอดจับหน้าจับตาแล้วเขาก็ คิดว่า เอ้าอะไรเพิ่งตายตัวน้องสาวบอกว่าอะไร อา ตกใจ ใช่ค่ะอาอืม อืม

ทำไมตัวเย็นขนาดนี้อะไรอย่างนี้แต่ว่าความรู้สึกคือว่ามันรู้สึกได้ว่าใบหน้าตัวเย็นแล้วเขาก็มีแต่ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ก็เลยไม่ได้สังเกตว่าที่เหลือคืออะไร
คุณน้าเล่าให้ฟังไหมคะว่าตอนคุณน้าไปถึงเนี่ยน้ำหวานเนี่ยอยู่ในท่าไหน
ก็ถ้าเบาะเอ็นก็ตามตามรูปภาพเพราะว่าไม่ได้ไปจับไม่ได้อะไรเลย
คุณน้าไปถึงหลังหรือว่ากอดกู้ภัย
อันนี้ไม่ทราบนะคะเพราะว่าเขามาแกล้งก็คงจะกู้ภัยไปถึงต้องไปไปหลังกู้ภัย ไปหลังกู้ภัยอะค่ะ
ที่ถามไม่ใช่อะไรค่ะคือเผื่อข้อมูลจะตรงกันหรือไม่เพราะว่าเราก็ได้อีกข้อมูลมานะคะ ว่า น่าจะมีการขยับท่า ค่ะ อืม
จะมีการขยับท่าเพราะฉะนั้นคนที่ไปถึงคนแรกสุดเลย คือคุณลุงน่าจะเป็นคุณลุงล่ะนะคะคุณลุงที่เป็นคนขายไข่ใช่ไหม
หรืออาจจะเป็นกู้ภัยเนี่ยน่าจะบอกได้ว่าท่าที่แท้จริงท่าแรกสุดก่อนโดนขยับ อยู่ท่าไหน

ก็เมื่อวานนะคะที่แถลงไปใช่ไหมคะคุณลุงขายไข่เขาบอกว่าตามรูปนั้นเลยรูปที่เสียชีวิตอยู่ในรถน่ะที่เห็นว่ามันเหมือนกางเกงกับ
แถลงให้ดูตอนตำรวจที่

ทำท่าเขาก็บอกตำรวจถามว่าท่าไหนแล้วเอาท่าที่อย่างนี้ให้เขาบอกไม่ใช่
ก็แสดงว่าคือลุงขายไข่คนแรกมาเจอก็แสดงว่าน้องอยู่ท่านี้แล้ว
เราก็ให้รูปเขาดูด้วยว่าใช่รูปนี้ไหม
เขาบอกใช่ลูกที่เสียชีวิตอยู่ใน
เริ่มคุยกับรองรองผู้การอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าท่าเนี่ยก่อนจะมาเป็นท่านั้นมันมีท่าอื่นไหม

เช่นแบบว่ามีลักษณะของการหันหน้าของน้องไปอีกแบบหนึ่งนะคะ

แล้วถัดมาเนี่ยก็คือเรื่องเสื้อผ้าที่คุณน้าเป็นคนตั้งข้อสังเกต
ทีนี้ต้องถามอันนี้ต้องถามเพื่อนเขานะคะ
เอาอย่างนี้คือพอข่าวมันออกมาว่าเกิดจากการที่ไป
ซึ่งเป็นสาวหล่อแล้วก็ดื่มกันแล้วก็ชวนไปต่อกันก็ไปเจอผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงนะคะจนกระทั่งสุดท้ายแล้วคุณแม่ขออนุญาตนะคะ อ่าสุดท้ายแล้วน้องเนี่ยไปกับผู้ชายนะคะ จ้ะ
แล้วผู้ชายเขาก็รับสารภาพว่าไปต่อด้วยกันจริงนะคะ
แล้วก็ไปมีความสัมพันธ์แล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ
จริงแล้วน้ำหวานเนี่ยเป็นคน

เป็นเรื่องปกติที่จะไปเที่ยวไปดื่มอะไรอย่างนี้

มีสั่งสรรค์กับเพื่อนที่มหาลัยบ้างค่ะ

เพราะว่าน้ำหวานเป็นคนที่ดื่มเหล้าไม่เก่ง

เขาเขาไม่เคยเมาจนขาดสติอะค่ะ ใช่คือเขามีสติ อืม
คือหนูเวลาอยู่ด้วยกันเราก็จะรู้เนอะว่าเพื่อนเป็นยังไง
แล้วเพื่อนเนี่ยเป็นคนไม่ไว้ใจใครถ้าแบบเพิ่งรู้จักกัน

ไม่ไว้ใจใครง่าย แล้วก็จะไม่ดื่มเยอะเพราะเป็นคนดื่มเยอะไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็จะไม่ได้แบบไม่ใช่ดื่มเป็นนิสัยใช่ไหมคะคือจะดื่มเฉพาะมีวาระ
แล้วตามข่าวเนี่ยคือน้องมีมีเพื่อนชายที่คบหาดูใจกันอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้ว
คบอยู่คบกันนานไหมคะ โอ้ หกปีค่ะ รักกันมากด้วย
ในสี่คนที่เป็นข่าวคือตัวน้ำหวานนะคะมีผู้ชายซึ่งถูกตั้งข้อหาไปแล้ว
มีสาวหล่อนะคะแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ย
คือเอเนี่ยรู้จักสามคนที่เป็นข่าวไหม ไม่ค่ะ
ไม่เคยแน่ แม้กระทั่งสาวหล่อ ไม่เคยค่ะ ไม่
น้ำหวานไม่เคยพูดให้ฟัง น้ำหวานไม่ได้เล่าอะไรค่ะ
คุณแม่ในสามคนนี้คุณแม่รู้จักใครบ้าง?
รู้จักจริงแล้วน้ำฝนนี่เขาอาจจะไม่รู้จักแม่
แต่เขาคือแม่รู้จักเขาคือแม่เห็นเขา
ไม่ใช่แต่ว่าไม่ได้แบบทักทายหรือว่ารู้จักแบบจริง
แต่ว่าธอมก็เคยรู้จักรู้จักในนามคือลูกค้า
มาที่ร้านคุณแม่ที่หนองบัวลำพู ใช่ค่ะก็แค่นั้นเอง
แต่ผู้ชายเนี่ยต้องไม่เคยรู้จัก เพราะตามข่าวเขาเพิ่งเจอกัน ไม่รู้จักแน่ ใช่
แต่น้ำฝนเนี่ยตอนแรกข่าวบอกว่าเพิ่งจะไปเจอกัน
แต่จริงแล้วรู้จักกันเหรอคะ ใช่ ฝนกับน้ำหวานเหรอคะ
ฝนกับน้ำหวานนี่คุณแม่ไม่รู้จักไม่รู้ว่าเขารู้จักกัน
แต่แม่รู้จักคือว่ารู้จักเห็นหน้าเห็นหน้าหมายถึงว่าเห็นหน้าน้ำฝน
เพราะว่าเขาขายหมูอยู่ที่ตลาดอย่างนี้ก็คือว่าไม่ได้ทักไม่ได้อะไรแบบว่า
คือเคยเห็นหน้าเคยเห็นหน้า จ้าเคยเห็นหน้าเฉยๆแต่ว่าไม่ได้แบบ ทักทายอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าเคยเห็นหน้ากัน
ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเราขอข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าทางตำรวจนะคะคุณผู้
ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพูน่าจะให้ข้อมูลได้เยอะ
เพราะว่าข่าวที่ออกมาล่าสุดนี้คือไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับข้อมูลของคดีนะคะ
เราคุยกับพันธุ์ตำรวจเอกทวีศักดิ์สุกเกษมนะคะท่านรองผู้การค่ะรอ

เอาผู้ต้องหาก่อนคือตกลงโดนสองข้อหาใช่ไหมคะ

ค่ะท่านข้อหาอะไรบ้างคะ

ที่จะไปเกิดอุบัติเหตุก็คือ
มาตรา สองเจ็ดหก อัตราโทษ สี่ถึงสิบ ปี

ข้อหาที่สองก็คือขับรถยนต์โดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ

ก็ณจุดเกิดเหตุที่ที่ปรากฏตามสื่อนะครับ
ค่ะท่านค่ะเรียนขออนุญาตขออนุญาตคุณแม่ถามต่อหน้าอย่างนี้นะคะ
ว่าข้อหาที่พูดถึงการข่มขืนเนี่ย
ตกลงที่ผู้ชายอ้างว่าสมยอมเนี่ย
ก็คำว่าคำว่าสมยอมก็เป็นคำให้การของผู้ต้องหา
ซึ่งจะให้การอย่างไรก็ได้ครับ
เราดูองค์ประกอบ แล้ว ก็ข้อเท็จจริงจากพยานหลักฐาน ค่ะ
ที่แท้จริงดีกว่าครับ
ส่วนคำให้การเขาก็ให้การนะครับ ค่ะท่านรองคะตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะบอกได้ว่าสาเหตุการตายคืออะไร
คือผลชนสูตรถูกไหมคะ ครับถูกต้องซึ่งเบื้องต้นก็คือ คอหัก
แล้วก็ม้ามแตกแล้วกระดูกซี่โครงยุบครับ กระดูกซี่กระดูกซี่โครงแถบแถบไหนคะท่าน
หน้าอกครับกระแทกกับคอนโซล อืม เอ่อลักษณะเดี๋ยวนะคะ ครับ
คอหักม้ามแตกกระดูกช่วงหน้าอกยุบเนี่ยนะคะมันสามารถบอกได้เลยไหมคะ
ว่าเกิดจากอะไรอะค่ะ ก็ ดูจากสภาพรถก็ยับเยินนะครับ นะพอพอคุณแม่ก็อยู่ด้วย
แล้วก็ คุณปวีนาก็ไปดูสภาพรถด้วยกันแล้วเรา ก็เรียกกองพิสูจน์หลักฐานมา ค่ะ
ตรวจเก็บหาพยาน ทุกอย่างครับ ในวันนั้นครับ ค่ะ อืมค่ะ
ท่านคะคือตกลงแล้วถ้าท่าแรกเลยของคนที่ไปเห็นเนี่ย
ว่าน้ำหวานเสียชีวิตอยู่ในรถเนี่ยถ้าเขาอยู่ในท่าไหนคะ
หันหันศีรษะไปทางด้านคนขับครับมีมีภาพค่ะมีภาพ
แล้วแล้วคุณแม่ก็เห็นแล้วทางมูลนิธิก็เห็นแล้วครับ
คือภาพมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนี่ยหมายความว่ากู้ชีพไปถึงเนี่ย
เขาก็คงจะเป็นขั้นตอนของเขาพยายามจะเอา น้องน้ำหวานเนี่ย
ออกมาก่อนค่ะแล้วปรากฏว่าเสียชีวิตมันก็เลยมาอยู่ในท่าที่เหมือน
เหมือนปกติก็คือเป็นท่านั่งตรงเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ครับ
เลยดูเหมือนว่าจะจัดฉากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งเป็นข้อสงสัยที่มีการตั้งประเด็นตั้งแต่แรก ค่ะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ย
ท่าแรกเลยที่น้ำหวานเสียชีวิตเนี่ยคือศีรษะคือหัวหันไปทางฝั่งคนขับ
ถูกไหมคะ และค่ะแล้วแล้วร่างกายล่ะคะท่าน ถูกต้องครับ
ร่างกายเนี่ยคือหันตะแคงตามศีรษะหรือว่าอยู่ในองศาประมาณไหนคะ ก็
เอียงเอียงนิดหน่อยครับอ่าเอียงลำตัวไปทางด้านคนขับ
เล็กน้อยครับ แล้วแล้วเบาะนี่คือกดนอนกดเอียงนอนสุดเลยไหมคะ
ก็ไม่สุดครับก็เรียกว่าเอียงประมาณเจ็ดสิบองศาดีกว่าครับ
โดยสายตาผมนะครับ ค่ะ แล้วเรื่องท่านี้ไปบวกกับว่า
คอหักม้ามแตกกระดูกหน้าอกยุบเนี่ยนะคะท่านสามารถสรุปได้เลยไหมว่านี่คืออุบัติเหตุ
โดยไม่มีการโดนทำร้ายอย่างอื่นมาก่อนนะคะก็ถ้าถ้าเป็นผลตรวจของแพทย์
เขาก็ระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตครับ ระบุถึงเหตุที่ทำให้เสียชีวิต
จากบาดแผลที่ตรวจพบครับ แต่ว่าเกิดจากการกระทำอย่างอื่นเนี่ย
แพทย์ไม่สามารถระบุได้นะครับ ค่ะเอ่อสิ่งที่จะต้องมาประกอบ
ขออภัยถามต่อหน้าคุณแม่นะคะคือคือการตรวจว่าน้องมี
น้องมีเพศสัมพันธ์จริงหรือเปล่าด้วยไหมคะเกี่ยวไหมคะ อ๋อนี่เราตรวจซ้ำนะครับ
ตรวจซ้ำอันนี้คือเบื้องต้นจากการชนะสูตรส่วนการตรวจทางนิติเวชก็คือ
ตรวจทุกอย่างแม้กระทั่งสารเคมีว่าโดนยงโดนยาอะไรหรือเปล่าร่องรอย
ร่องรอยคราบอสุจิอย่างเงี้ยครับก็รอรอรอผลอยู่ครับ
ไม่ไม่มีรอยฟกช้ำอะไรภายนอกที่มองเห็นได้เลยเหรอคะรองคะ
มันไม่มากครับ ไม่ถึงขนาดว่าเป็น บาดแผลฉีกขาดอุจกันอะไรอย่างนั้นนะครับ
ไม่ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นครับอ่า ซึ่งซึ่งมันถือมันถือว่ามันผิดปกติของ
ของการกระแทกโดยอุบัติเหตุรถชนไหมคะสภาพที่เกิดที่คอหักม้ามแตกกระดูก
กระดูกหน้าอกยุบแต่ว่าร่องรอยฟกช้ำมีน้อยเนี่ยมันผิดปกติไหมคะ
มันข้างนอกไม่มีแต่ข้างในมันมากเลยนะครับ คือหมายถึงอาจจะเกิดแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ก็เหมือนกับสภาพยับเยินแต่รอดโดยปาฏิหาริย์นะครับ อืม แล้วส่วนอันนี้คือความสงสัยของญาตินะคะ
ว่าดูสภาพอย่างคุณน้าเข้าไปถึงเนี่ยดูสภาพแล้วเหมือนน้องตัวเย็นหรือว่าดูสภาพแล้วอาจจะรู้สึกได้ว่าไม่น่าจะเสียชีวิตจากรถที่ชน
แต่น่าจะเกิดเสียชีวิตจากอะไรมาก่อนเนี่ยอันนี้ยังตั้งประเด็นอยู่ไหมคะ
เอ่อนั่นเป็นมันต้องให้แพทย์ผู้ชำนาญนะผู้ชันสูตรหรือผู้ชำนาญการเป็นผู้ตอบนะครับอ่า
ผมผมไม่สามารถจะตอบได้เลยที่ผมก็ผมก็ชมอยู่ครับว่าทางกู้ชีพไปถึงแล้วบอกว่าสภาพศพเย็น
อืม ซึ่งคำว่าเย็นนี้ผมผมไม่ทราบจริง ต้องให้แพทย์เป็นผู้ตอบนะครับ ค่ะ
เป็นหลักวิชาการ ค่ะ รองคะคือจากการสอบสอบแล้วสอบอีกกับ
กับผู้ชายที่ชื่อเอ็มเนี่ยนะคะคือก็ไม่มีประเด็นเรื่องของเขามีส่วนต่อการตายในรูปแบบอื่นเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับเขาก็ให้ความร่วมมือ กับผมนะครับก่อนหน้านั้นคือก็สงสัยมากค่ะท่าน
ก่อนหน้านั้นทำไมเขาไม่รับ เอ่อพอเรารวบรวมพยานหลักฐาน เอ่อ
แสวงหาข้อเท็จจริงได้มากพอสมควร ผมก็ยิงคำถามใส่เขา
แล้วก็ให้การมาตามความเป็นจริงถ้ามีฉะนั้นก็คงจะต้องไปเข้าเครื่องจับเท็จลองดู
เขาก็รับเลยว่าไปแวะที่โรงเรียน แล้ว คำถามต่อไปก็บอกมาตรงๆว่ามีอะไรกับน้องไหม ค่ะ
ก็รับ รับรับสารภาพว่ามีแล้วก็บอกรายละเอียด นะครับ
บอกรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในรถนั่นแหละครับ ค่ะ
เอ่อไม่ไม่ไม่น่าจะเกิดจากการพลั้งมือทั้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเลยใช่ไหมคะ
หมายถึงที่ที่ที่ประทุษร้ายต่อตัวเด็ก ที่ที่ไปชนต้นไม้เขาก็รับกับผมว่า
เอ่อก็ดื่มกันมา อ่อนเพลีย ประกอบกับ รับตรงๆว่าหลับใน อืม
เขารับกับผมอย่างนั้นนะครับก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาแต่ก็
จากการพูดคุยก็ให้ความร่วมมือ ดีครับ ค่ะเขา เขา
เขาไม่ได้พูดถึงเลยใช่ไหมคะว่ามีการตบตีทำร้ายร่างกายน้องน้ำหวาน
ผมถามแม้กระทั่งว่าพูดคุยกันบ้างไหมเขาเขาบอกไม่ได้คุยอะไรกันเลย
นะฮะซึ่งซึ่งมันเป็นคำให้การของผู้ต้องหา นะครับ ค่ะ ท่านรอง
จะให้การยังไงก็ได้ เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะเอ๊ะท่านรองค่ะ
แล้วตกลงเราจะอธิบายเรื่องเสื้อผ้าของน้ำหวานยังไงคะ ที่ใส่กลับด้านนะคะ
ครับ ก็ถ้าโดยละเอียดเนี่ยก็หมายความว่าเขาบอกว่าเสื้อเขาเป็นคนถอด
ยกทรงเขาเป็นคนถอด แล้วกางเกงเขาใช้เท้า ถีบลงไปคือดันดันเนี่ย ค่ะ
ครับ แล้วผมก็ยิงคำถามซึ่งสงสัยกันมากก็คือว่าผมถามตรงๆว่า ค่ะ
น้องเขาสวมกางเกงในไหมเขาบอกว่าไม่ได้สวมนะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นอะไรแล้วเป็นอย่างไรเขาก็ว่าเขาก็ใช้กางเกงของเขาว่า
เช็ดนะครับ แล้วก็ส่วน กางเกงที่ใส่กลับด้านเขาบอกว่า
น้องเป็นคนสวมใส่เองครับ อืม ท่านคะเรื่องของเสื้อผ้า
รวมถึงกางเกงชั้นในของผู้เสียชีวิตเนี่ยตำรวจฟังจากการสอบเขาแล้วเนี่ย
ถือว่าหมดข้อสงสัยหรือยังสงสัยอยู่คะ
ทั้งเชื่อทั้งสงสัยนะครับสิ่งใดที่เขารับมา
เราต้องไปแสวงหาพยานหลักฐานมาสนับสนุนนะครับ คือตอนเอ่อ ค่ะ
อย่างเช่นความคืบหน้าเมื่อวานนะฮะก่อนเกิดเหตุเลยตั้งแต่ข้างใน
เราก็ไปแสวงหาพยานหลักฐานก็คือพยานบุคคลนะครับ ค่ะ
นะฮะว่าเอ่อเขามาเที่ยวกันบ่อยไหมในกลุ่มนี้เช่นเอ่อ
ท่านคะ เรียกว่าทอมเนี่ยผมจำชื่อตัวละครได้ไม่หมด
ธอมเนี่ยเขามาเที่ยวบ่อยไหมที่นี่นะฮะก็ได้รับคำตอบว่า
ประมาณอาทิตย์ละหนึ่งครั้งประเด็นที่ว่ารู้จักกันมาก่อนไหม
เพราะว่า ไม่เหมือนสังคมเมืองนะครับเขาก็คงจะคำว่ารู้จัก
ก็คงพอจะรู้ว่าเป็นลูกเต้าหลอกใครแค่นั้นนะครับ
ท่านค่ะตอนที่เขาเล่าเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
เขาจำได้ไหมว่าหลังจากที่รถชนแล้วเนี่ย
เขาเดินไปไหนเขาเจอใครเขาพูดกับใครเขาทำอะไรบ้างคะ แล้วก็มีพยาน
พยานบุคคลซึ่งซึ่งให้การแล้วก็มาเจอเขา
เพราะว่าเขาพยายามจะเดินไปหาขอความช่วยเหลือ
จนไปถึงอนามัยแล้วก็มีพ่อค้าไข่เนี่ยมาพบมาเจอ
แล้วก็มีการโทรเข้าไปที่เบอร์หนึ่งหกหกเก้าถึงสองสาย
คือวันเวลาเนี่ยมันจะเมมโมรี่ไว้นะครับ
คือตามความเป็นจริงพร้อมโชว์เบอร์โทรด้วย
ก็ทางตำรวจก็เรียกมาสอบเก็บรูปรอไว้ในสำนวนแล้ว
ท่าน เอ่อซึ่งจากจากการพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยไม่ ครับ
ยังไม่ได้มีความสงสัยอะไรใช่ไหมคะ
ก็ทุกอย่างคือข้อเท็จจริงครับ
เราแสวงหาพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติม

ในเบื้องต้นก็คงจะมีสองฐานความผิด
ที่แจ้งกับนายเอ็มไปแล้วเนี่ยครับ
ก็คือข่มขืนกับขับรถยนต์

ซึ่งตอนนี้เขาได้รับการประกันตัวอยู่ใช่ไหมคะ
ก็เรียกว่าปล่อยชั่วคราวโดยไม่ไม่ต้องมีหลักประกันนะครับ

ผมได้ข่าวว่าพ่อพ่อก็ไปงานศพติดต่อกันหลายวันอยู่

ค่ะค่ะท่านท่านรองค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ
คืออย่างไรก็แล้วแต่เบื้องต้นที่ออกมา
ไม่ว่าจะเป็นผลเบื้องต้นที่บอกได้ว่าคอหักม้ามแตกกระดูกหน้าอกยุบเนี่ย
แล้วก็น่าจะมีส่วนมาจากอุบัติเหตุ
หรืออื่นใดก็แล้วแต่ที่บอกเนี่ยนะคะ
อย่างไรก็แล้วแต่ยังต้องรอผลตรวจภายในทั้งหมดอยู่

ก็โดยปกติสิบห้าวันถ้าคิวยาวก็เป็นเดือนนะครับ

ซึ่งเราเราก็พูดกันนอกรอบกับทาง คุณปวีนาว่า
ก็ช่วยเร่งให้ทางตำรวจด้วย
ก็เข้าใจว่าว่าทั้งประเทศส่งที่เดียวกันนะงานงานมัน

ท่านรองค่ะอย่างไรก็แล้วแต่ตอนนี้ได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นเยอะนะคะ

ครับผม ครับผมครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
รองผู้การจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้า
ถ้าฟังแบบนี้กันแล้วเราตั้งข้อสงสัยเดิมไหม
หรือเราสงสัยเพิ่มเติมหรือว่าเรายังไม่ได้รับคำตอบอะไรอีกบ้าง
และเดี๋ยวนะคะเราจะคุยกับสาวหล่อที่บอกว่า
เป็นหนึ่งในเพื่อนที่อยู่ในคืนเกิดเหตุด้วยสักครู่ค่ะ
กลับมาที่ครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทนะคะ
เท่าที่เราฟังไปเรายังมีข้อสงสัยอยู่ไหมคะ

ก็คืออยากจะถามสอบถามเรื่องแรกเลยคือ
ถ้าหน้าอกกระแทกหน้าอกไปกระแทกกับคอนโซลรถ

ทำไมหน้าถึงไม่มีร่องรอยฟกช้ำหรือบาดแผลอะไรเลย

อะไรก็ไม่มีกระจกด้านหน้าน้อง

นี่คือคุณแม่กับเพื่อนสนิทรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ?

ข้างไม่รู้ก็คือว่าปอด

ปอดใช่ไหมแต่ว่าหน้าอกยุบนี่ไม่ทราบ

ส่วนกระดูกหน้าอกเพิ่งได้ยินเมื่อสักครู่นี้

คือท่านตอบนะบอกว่ารอยฟกช้ำมีแต่น้อย

ว่าถ้าโดนขนาดนี้แล้วทำไมหน้าไม่โดน

ทำไมช่วงหน้าไม่มีรอยอะไรเลย

ถ้าพูดถึงกระแทกการตายนี่นะ
ถ้าแรงอย่างนี้ท่านบอกว่าถ้าแรงอย่างนี้
แทกมันมีสิทธิ์ที่อะไรข้างในจะแตก
แต่ทำไมข้างนอกมันไม่ช้ำ

แต่ข้างหน้ามันไม่มีรอยช้ำ

รูปภาพก็บอกที่สื่อเขา

แถลงข่าววันนั้นคือลุงขายไข่

แล้วก็ถามว่าเนี่ยท่านี้ใช่ไหม
และทุกคนก็อยู่ในนั้นเขาบอกว่า

แต่พอมาวันนี้บอกว่า

แล้วก็ตะแคงแล้วก็ตะแคงข้าง

พอวันแถลงข่าวพอลุงขายไข่ถามว่า
พบศพคนแรกแล้วแล้วอยู่ในสภาพนี้ใช่ไหม

ผ่านมาจนไม่รู้กี่วันแล้วมันจะไปไหนแล้ว

เรื่องเสื้อผ้าที่คาใจมากแล้วก็เป็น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
คือแบบว่า ยังอยาก ได้คำอธิบายค่ะ ยังอยากได้คำ อธิบาย อ่าค่ะ
ซึ่งคือทั้งหมดนี้เนี่ยอย่างที่รองบอกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คือเบื้องต้นนะคุณแม่เบื้องต้น
ที่ท่านบอกได้ตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องไปบวกอีกสักสิบกว่าวัน

เพื่อที่จะภายในสามารถบอกอะไรได้ไหม

ทีนี้กลับมาที่คุณแม่บอกว่าเคยเห็นหน้ากันกับน้ำฝนคือผู้หญิง

แล้วก็อีกคนนึงที่เป็นสาวหล่อเนี่ย

เคยมาที่ร้านขายของของคุณแม่
ตกลงเขามาเหมือนกับมีใจมาจีบลูกสาวแม่ไหม
เพราะเขาปฏิเสธว่าเปล่าไม่ได้จีบ

เพราะว่าเขาก็อาจจะกลับคำได้

คือว่าพรุ่งนี้เขาจะกลับมาที่มหาลัยแล้ว
แล้วเขาก็จะบอกแม่ก็จะบอกให้บอกลูกค้านะทุกคนนะ

คือหนูจะต้องไปแล้วให้บอกลูกค้ากลัวลูกค้ามาแล้วไม่เจอ

เอล่ะคะหนูไม่ไม่เคยได้ยินเพื่อนเล่าถึงใครสามคนนี้เลย

ไม่เคยค่ะเพิ่งมาทราบตอนที่เสียชีวิตนี่แหละค่ะ

ใช่ว่าไปกับใครอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าดูจากพฤติการทั้งหมดที่โดยเฉพาะน้องเอเล่าเนี่ยนะคะ
คือกับเรื่องราวที่เหมือนกับจะดื่มหนักวันนั้น

เป็นไปได้ไหมที่แบบเพื่อนกุ้มใจอะไรอยู่ไหม

หรือเหมือนกับแบบนึกสนุกอะไรอยู่ไหมช่วงแบบปิด

ไม่ก็เขาช่วยแม่ขายของอะจะนึกสนุกอะไร

ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้ดื่มได้เยอะเลยใช่ไหมคะ?

เขาเป็นคนดื่มไม่เก่งนะ

อย่างนี้ในใจแม่ตอนนี้แม่คิดว่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น

คิดว่ามันคงไม่ใช่อุบัติเหตุ

แต่เดี๋ยวเราจะคุยกับสาวหล่อที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยนะคะ
ตกลงแล้วเรื่องเท่าที่รู้และประสบมาร่วมอยู่ด้วยเนี่ย

คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับน้องซึ่งอยู่ในเหตุการณ์มันด้วยที่
ตามข่าวก็คือเขาเป็นสาวหล่อนะคะ
สบายใจที่จะให้เรียกชื่อเป็นชื่อสมมุติมากกว่าคือเรียกว่าบีนะคะ

รู้จักกับน้ำหวานมากี่นานแค่ไหนแล้วก่อนก่อนเกิดเหตุคะ
ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะก็รู้จักกันแป๊บค่ะ

รู้จักกันยังไงคะคือคุยกันสนิทแค่ไหนคะ
ไม่ได้สนิทกันมากค่ะคือรู้จักแค่ว่าหนูชื่อน้ำหวานนะเออนี่พี่อาย
อะไรอย่างนี้นะประมาณนี้ค่ะ
แล้วคือแบบยังไงต่อคะเชิญค่ะ

ก็มีไลน์คุยกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เยอะอะค่ะ
วันนั้นที่ไปเนี่ยกะจะไปกันทั้งหมดกี่คนคะ

ที่ไปเที่ยวอ่าไม่ได้กะว่าจะไปกันกี่คนค่ะ
คือมีการชักชวนแบบเฮ้ยไปต่อไหมไปเที่ยวไหมอ่า

คือน้องเขาก็อยากไปด้วยเราก็ไม่ได้ห้ามอะไร

คนชื่อเอ็มมานี่ใครใครเป็นคนชวนมาคะ
ก็ชวนกันมาด้วยกันเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะเอาตอนเบื้องต้นที่บอกว่าไปดูการแสดงก่อนเนี่ย
ก็คือบีไปกับน้ำหวานถูกไหมคะ
ไม่ค่ะหนูอยู่ที่ตรงแสดงก่อนอยู่แล้ว

คือมีไลน์บอกน้องว่าเออมีหมอลำนะ
ถ้าจะมาถ้ามาก็มานั่งด้วยกันก็ได้

เพราะฉะนั้นตอนที่ดูหมอลำเสร็จเนี่ยมีสองคนถูกไหม
หมอลำเสร็จมีสองคนคือยังไงอะคะ
คุณดูหมอลำกันกี่คนคะ
นั่งดูที่ตรงนั้นมีหลายคนนะคะประมาณ
ถึงหกคนประมาณนี้ แล้วใครเป็นคนชวนไปต่อคะ
มันเสร็จจากที่หมอลำแล้วคือน้องเขาไปร้านไปร้านอีกร้านหนึ่งต่อค่ะ

อ่าซึ่งน้องชวนคุณบีไปหรือยังไงคะ
น้องก็บอกว่าน้องจะไปร้านนี่นะ
อะไรอย่างนี้ก็มีบอกมีไลน์เข้ามาบอกว่าพี่อาย
แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อหนูก็รู้แล้วว่าก็คงจะอยู่ร้านนั้นแหละ
ก็เลยแบบไปนั่งไปนั่งต่อสักพักก็ได้อะไรประมาณนี้
อ่าทีนี้แล้วคนที่ ชื่อน้ำฝนกับชื่อเอ็มเนี่ยมายังไงคะ
คือน้ำฝนนี่คือเขารู้จักกันอยู่แล้วในกลุ่มก็คือเขาแวะมาค่ะ
ค่ะใครเป็นคนชวนน้ำฝนมาคะ

ใครเป็นคนชวนน้ำฝนมาคะ

คือเขาจะผ่านอยู่แล้วไงคะจะผ่านที่ตรงนั้นอยู่แล้ว

ก็เนี่ยค่ะก็หนูเป็นคนชวนมาบอกว่าพี่เอ็มมาดูหมอลำอะไรอย่างนี้

ก็คือปกติส่วนใหญ่ก็ชวนกันมาอยู่แล้วอะค่ะ

น้ำหวานกับเอ็มเพิ่งรู้จักกัน ตอนที่ไปร้านอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตรงที่อยู่หมอลำนั่นแหละค่ะ

แล้วเขาคุยกันยังไงทำไมสุดท้ายแล้วเขากลับกันสองคนคะ
หนูไม่ทราบค่ะว่าไปคุยอะไรกันยังไง

นั่งโต๊ะเดียวกันค่ะแต่คือมันอยู่กันหลายคนแล้วมันคุยกันหลายคนแล้ว
ซึ่งตัวหนูก็ไม่ได้ไปสังเกตอะไรขนาดนั้นค่ะ

เอาเท่าที่เราได้ยินเนี่ยโทษนะคะพี่ถามตรงไปตรงมาคือเขาเขาจีบกันไหม

ก็คือเฉยคุยกันปกติ
ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำพี่เอ็มกับน้ำหวาน
แล้วดูแล้วเนี่ยคือที่นั่งรถไปคันเดียวกัน

เอางี้นะคือตอนแรกที่บอกให้พี่เรียกบีเนี่ยแต่
แต่หนูเรียกตัวเองว่าอายแล้วเนี่ยนะพี่ขอเรียกอายเลยแล้วกันนะ
คือจะบอกจะบอกว่าตกลงแล้วเนี่ย
เอ็มชวนน้ำหวานขึ้นรถหรือน้ำหวานขอติดรถไปกับเอ็มหรือยังไง
ก็คือน้องเขาอยากไปด้วยอะค่ะ

อ่าอ่า ยังไงก็บอกนะคะว่าเมาแล้วก็ไม่ต้องไปเมาแล้วก็กลับไปนอน

แต่คือในอารมณ์นั้นนะคะของวัยรุ่นหนูก็ไม่เข้าใจหรอกนะคะ
แต่ถ้ามาสมมุติเป็นตัวหนูเองหนูก็แบบ
คือถ้าอยากไปก็คือต้องไปอะค่ะต้องไปให้ได้
ตอนนั้นเนี่ยที่อายสังเกตเนี่ยน้ำหวาน เมาไหมคะ
หนูคิดว่าเมาค่ะแต่ไม่รู้ว่าเมาในระดับไหน

ว่าน้องดื่มไหมน้องก็ดื่มแล้วน้องมีการเทเหล้าผสมกันด้วยอะค่ะ

ก็เหล้าปั่นไม่รู้ว่าสั่งมากี่เหยือกหนูก็จำไม่ได้นะคะแต่
โดยส่วนตัวหนูหนูไม่ได้กินเหล้าผสมน้ำตาลอยู่แล้ว
หนูจะกินในส่วนตัวของหนูที่เป็นเหล้า

คืออย่างนี้เอาในมุมของคนที่อาจจะมองได้เนี่ยนะคะ
ก็คือว่าทำไมวันนั้นอายถึงไม่ได้กลับกับน้ำหวานล่ะ
เอออะเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยกลับด้วยกันสิอย่าไปต่อเลยกลับด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงแบบอย่าไปต่อเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ?
คือเหมือนกับไม่น่าปล่อยเพื่อนไปกับผู้ชาย

หมายถึงตอนที่อยู่ในบาวแดงแล้วใช่ไหมคะ
คือสุดท้ายเขาแยกกันไปสองคนถูกไหม
ใช่ค่ะแต่คือเขาตอนเขาแยกไปน่ะ
หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาออกมากันตอนไหน
แล้วก็ไม่มีใครบอกหนูเลยค่ะ
จนกระทั่งมีน้องที่ชื่อน้ำฝน

คือนี่มันเป็นการแบบไปเที่ยวแบบตัวใครตัวมันมากเลยใช่ไหม
ก็คือใครอยากมามาใครอยากเจอกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จะพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่อะค่ะ

คือในอารมณ์ในอารมณ์ส่วนตัวหนูตอนนั้นก็คือเข้าไปแล้ว

ก็คืออยากไปกินอยากจะเที่ยวต่ออะไรอย่างนี้
เพราะยิ่งไปเจอเพื่อนสมัยเรียนคือ
เรานานนานนะคะกว่าจะเจอกันอย่างนี้

เขาคงไม่ได้สนใจเขาเลยออกมาก่อนมั้งคะ
อายอายรู้เรื่องนี้เนี่ย
รู้จากใครรู้จากข่าวหรือรู้จากใครโทรบอกคะ

อ่าแล้วน้ำฝนเจอเอ็มไหมคะ

เอ็มอาจจะไปโรงพยาบาลแล้วก็ได้ค่ะตอนนั้น

อายรู้จักกับเอ็มมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็สามสี่เดือนได้มั้งคะ
เอ็มโทรหาบ้างไหมหลังจากคืนนั้น

อ่าแล้วหลังจากที่อายรู้เรื่องโทรหาเอ็มบ้างไหมคะ

ก็คือกลัวว่าจะยังอาจจะช็อกอยู่

ก็มีผู้เสียชีวิตด้วยอะไรอย่างนี้

ก็สนิทกันแบบว่ารู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เราไม่ได้สนิทแบบรู้จักนิสัยใจคออะไรมากไปอะค่ะ
แล้วน้ำฝนน้ำฝนเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้างคะ

แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามีใครเป็นอะไรยังไง
หนูไม่หนูไม่แน่ใจค่ะ
น่าจะลงไปกับเพื่อนอีกคนนึง
น้องเขาส่งมาให้ดูหนูก็ยังไม่เชื่อ
จนกระทั่งหนูรุ่งเช้าขึ้นมาหนูมีสติ

หรืออะไรของเหตุการณ์บ้างไหมคะ?
ถ่ายแค่ตรงตัวรถที่ชนนะคะ
ที่ติดอยู่กับต้นไม้ที่ชนอยู่กับต้นไม้ค่ะ

จอดรถแล้วถ่ายเฉยไม่ได้ลงไปคะ

เหมือนไม่ได้อยู่บนรถไทยอะค่ะ
เพราะถ้าจอดรถมันก็ต้องจอดอยู่คนละฝั่ง
แต่รูปมันจะดูเหมือนมองใกล้กว่า

อายเนี่ยไปสอบปากคำ
ตำรวจเรียกไปสอบปากคำกี่ครั้งแล้วคะ

แต่ว่าพอจะได้เนื้อหาอยู่พอสมควรนะคะ

เนื่องจากเวลาจะหมดแล้วขอบคุณนะคะ สวัสดี ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี ค่ะ
คุณแม่ว่ายังไงพอฟัง
พูดไม่ออก เหมือนแต่ตอนแรกเขาพูดให้กับเราก็ไม่ใช่แบบนี้
พอไปในงานมาเล่าให้เราฟังคือไม่ใช่แบบนี้
พออย่างนี้ก็ถ้าเกิดว่าไปถ่ายรูปเอาน้องก่อนเกิดอุบัติเหตุ
รู้ว่าเป็นน้ำหวานที่ไปกินด้วยกันฝนนะ
ทำไมไม่เป็นคนไปบอกญาติ
ทำไมตัวเขาไม่ไปบอกญาติว่าน้องเกิดอุบัติเหตุ
ถ้าเกิดว่าบอกเขาไปเจอ
นี่เขาพูดเหมือนว่าเขาผ่านมาเขามาเจอ
เอคะ
ทำไมกล้าพูดว่าผู้ชายคนนี้เป็นสุภาพบุรุษคะ
ทั้งที่รู้จักกันแค่สามถึงสี่เดือน
แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่านิสัยใจคอไม่รู้จัก
แต่ตอนที่เขาพูดครั้งแรก

คนนี้คือเป็นสุภาพบุรุษมาก
แล้วก็เจอกันแค่แค่นั้นผู้ชายนะคะ
ผู้หญิงกับเจอกันแค่นั้นไม่รู้จักกัน
ไม่พูดกันด้วยซ้ำไปที่เขาพูด

เอางี้พี่ขวัญสรุปถ้าผิดคุณแม่แย้งนะคะ
คือเท่าที่ทั้งสองท่านให้ข้อมูลเรา
และฟังทางรองผู้การและฟังทางคนที่ชื่อคุณอายด้วยเนี่ย
นอกเหนือจากคาใจสาเหตุที่น้องเสียชีวิตแล้วยัง
ยังคาใจข้อมูลในแต่ละครั้งที่ได้รับถูกไหมคะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวตามต่อคือไทยรัฐนิวโชว์
แล้วก็กองบรรณาธิการของไทยรัฐทีวีตามต่อด้วย

ถ้ามีความคืบหน้าหรือยังคาใจอะไรอยากจะทวงถาม
เดี๋ยวเรามาพบกันอีกแต่ขอให้เราไม่ต้องพบกัน
ขอให้มันคลี่คลายขอให้มันคลี่คลายยังไงเป็นกำลังใจให้คุณแม่ก่อน
ขออภัยถ้าบางคำถามละลาบละล้วงนะคะ